เดี๋ยวดูผลมีไฮไลท์มาฝากกันด้วยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเกาหลีใต้เอาตัวรอดเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มได้อย่างไร
แล้วก็จีนเนี่ยเก่งกาจขนาดไหนผมก็จะพูดสั้นๆนะครับว่าวันอาทิตย์นี้เรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย

นายกก็ให้สัมภาษณ์นะครับกลับมาที่ประเทศไทยนะครับเมื่อช่วงบ่ายๆเมื่อวานนะครับก็เลยยังไม่ได้ทราบผลของการแข่งขันนะครับส่วนประเด็นที่จะหมดวาระ นายกสมาคมในช่วงต้นปีหน้านะครับทางบิ๊กออสก็บอกว่า ยังไม่ตอบว่าจะลงสมัครหรือไม่ก็บอกเพียงแค่ว่าเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็ยังมุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยต่อไป ส่วนคู่แข่งนะครับของทีมไทยในกลุ่ม C เนี่ยแหละครับ คือจีนมาดูหน่อย
ถูกทางแต่ว่ารับไม่ทันจากนาทีห้าสิบเอ็ดครึ่งหลัง
อันตรายครับสไตล์ยุโรปเลยครับ ซนฮงมินเปิดลูกเตะมุมให้กับคิมมินแจ
ขึ้นโมงครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ
พุ่งมา ไม่มีตัวประกบนะครับคือสอดมาจากข้างหลังครับ
แล้วรูปร่างในสูงใหญ่อยู่แล้วชนะสองศูนย์ครับ
เกาหลีใต้ยังไม่ได้เร่งเกมมากนะครับมีสองอย่างที่ผมมองก็คือว่า
ต้องใช้คำพูดตามตรงว่าอาจจะได้เท่านี้ยังไม่ลงตัว
หรือว่าค่อยดีขึ้นเรื่อยนะครับอันนี้ต้องดูสำหรับเกาหลีใต้
ส่วนจีนถ้าเล่นแบบนี้นะครับ ผมว่าเราสู้ได้
คือเขาก็ไม่ได้สมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนของเราเนี่ย
ร่างกายเริ่มดีความเข้าใจในเกมเริ่มดีแล้วก็
ในทีมนั้นดีมากได้ลุ้นนะครับในการเจอกับจีน
ซึ่งทางเกาหลีใต้เนี่ยนะครับก็จะไปพบกับทางบาเรนนะครับ
อันดับสามในกลุ่มเอกลุ่มเดียวกับไทยส่วนไทยเจอกับจีนนะครับ
ก็เน้นย้ำกันในวันแข่งขันอาทิตย์นี้ครับยี่สิบมกราคม
เวลาสามทุ่มตามเวลาไทยอย่าลืมติดตามนะครับ
การถ่ายทอดสดนะครับเป็นเกมสำคัญอีกหนึ่งคน
อีกหนึ่งวาระของคนเชียร์ทีมชาติไทยทุกคนครับ